ตอนแรกที่เป็นเหตุการณ์คือพี่น้องสี่คนตกลงมาจากระเบียง
มีสองคนเสียชีวิตอีกสองคนรอดชีวิต
เหตุการณ์นั้นมาได้ก็มีเหตุการณ์ในครอบครัวอีก
คนที่รอดชีวิตหนีออกจากบ้านที่อยู่กับแม่
บอกว่าอยากเจอพ่อเพราะว่าแม่ทำร้าย
ล่าสุดคุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อย
สำหรับ สองพี่น้องลูกครึ่งไทยสวิสเซอร์แลนด์วัย สิบเอ็ด และ สิบสอง ปีนี้นะคะ
ที่อยากจะมาอยู่กับคุณพ่อ
เพราะไม่อยากอยู่กับแม่เพราะว่าถูกแม่ดุด่าและทำร้ายบ่อยค่ะ
พอไปถึงบ้านพ่อพ่อไม่อยู่บ้านเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ
จนเจ้าหน้าที่พมต้องเข้ามาช่วยเหลือ
เมื่อวานนี้คณะทำงานประเมินความพร้อมในเรื่องการดูแลเด็กแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนที่พ่อกลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ย
ก็มีการทำเรื่องตามกฎหมายทุกอย่างแหละว่าสรุปแล้วจะให้เด็กอยู่กับใครอย่างไร
มีทั้งอายการมีเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานคร
และอีกหลายภาคส่วนร่วมการประชุมเป็นครั้งที่สอง
ประเมินความพร้อมจากทุกฝ่าย
เชิญทั้งพ่อและแม่ของเด็กมาร่วมรับทราบข้อตกลงในการดูแลด้วย
นายรณสิทธิ์พฤษยาชีวะประธานกรรมการมูลนิธิรณสิทธิ์
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือเหยื่อจากการค้ามนุษย์
และความรุนแรงต่อเด็กและสตรีออกมาพูดถึงผลการประชุมนะคะว่า
คณะทำงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมถึงพ่อแม่เด็กมีข้อตกลงว่า
หลังทั้งสองฝ่ายร่วมลงนามข้อตกลง
พ่อและแม่เด็กต้องปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัด
ซึ่งเราไม่สามารถเปิดเผยข้อตกลงทั้งหมดได้นะคะ

จะถูกเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามขั้นตอน
อาจถูกเพิกถอนสิทธิ์ในการเลี้ยงดู
ซึ่งข้อตกลงส่วนหนึ่งก็เป็นข้อกำหนดจากลูกทั้งสองคนด้วยนะ
และแม่เด็กเองก็พอใจกับผลสรุปในวันนี้
เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของลูกค่ะ
พอรับทราบข้อตกลงแล้วเด็กหญิงวัยสิบสองขวบเนี่ย

ส่วนเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบกลับไปอยู่ในความดูแลของพ่อ
ซึ่งพ่อก็กำลังประสานหาที่เรียนให้กับลูกชาย
เพราะว่า สิบหก พฤษภาคมนี้จะเปิดภาคเรียนแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันนายรณสิทธิ์ก็ยืนยันว่าทั้งพ่อและแม่
ก็จะสลับกันดูแลลูกทั้งคู่ค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ก็จะยังคงติดตามดูแล
การใช้ชีวิตของเด็กอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ